คุณผู้ชมครับตำรวจสพเมืองน่านเนี่ยออกตรวจพื้นที่
แล้วท่านไปประสบเหตุประสบเหตุอะไร
เด็กกำลังจมน้ำครับท่านโดดตุ้มไปพร้อมพลเมืองดีเลย
มึงปั๊มหัวใจเร็วๆ เหลือง
อุ้ยถ้าปะเร็วกว่านี้นะอี

ตันตันตัน
นี่แหละครับเหตุการณ์ที่ผมพูดถึงคุณผู้ชม
จ่าสิบตำรวจยุทธภูมิธนจักรหรือจ่าแจ็ค
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองน่านครับ
กระโดดตุ้มพลเมืองดีโดดตามตุ้ม
ไปช่วยกันหาเด็กชายชั้นปห้าคนหนึ่งครับ

หลังจากนักเรียนสี่คนไปเล่นน้ำกันตรงนี้แม่น้ำน่านครับ
บ้านซาวาตะบนพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
ตรงนี้ลึกสี่เมตรครับโอ้โหกี่คนต่อละสามสี่คนต่อ
ก่อนจะพบแล้วก็ช่วยเหลือเอาขึ้นฝั่งไปปั๊มหัวใจครับ
คุณผู้ชมชีพจรน้องกลับมา
นำตัวส่งโรงพยาบาลน่านนะครับเหตุเกิดเย็นวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จ่าแจ็คเนี่ยเล่าบอกว่าโอ้โหผมก็ออกตรวจพื้นที่ตามปกตินะ
ก็แวะกินข้าวเย็นที่ร้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ

เด็กมาเล่นน้ำสี่คนผ่านไปสิบนาที
ก็เลยรีบถอดรองเท้ากระโดดลงไปเลยครับ

พอเป็นน้ำวนปั๊บคราวนี้ก็ต้องเอาไม้ไผ่ครับคุณผู้ชม
พยุงตัวไปด้วยแล้วก็หาเด็กที่จมน้ำอยู่ด้วย
จนพบว่าจมอยู่ใต้น้ำ
ก็เลยรีบตะโกนบอกชาวบ้านให้ลงมาช่วยด้วยนะครับ
ตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแล ของแพทย์แล้วครับ พอได้อีกประมาณสักสิบนาทีก็เลย มี ผมก็ ใช้ไม้ทิ่มทิ่มทิ่มไปเรื่อยๆก็ ก็เจอครับเจอเจอเด็กไปสะดุดพอดี ก็ก็เรียกพี่